สอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุนะคะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นอุบัติเหตุปกติก็คือรถคว่ำค่ะ

เป็นผู้เสียชีวิตมีสามศพด้วยกัน

ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บที่มากับรถคันนั้น
เป็นแรงงานต่างด้าวเถื่อนค่ะ
และในหน้าที่พาเข้ามาตอนนี้ทิ้งเลยนะคะ ค่ะ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองกำแพงเพชร
ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณป่ายางบ้านหนองนกกระทา
ตำบลนาบอกคำอำเภอเมืองกำแพงเพชร
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนนำแรงงานต่างด้าวมาทิ้งไว้

พบแรงงานต่างด้าวรวมตัวอยู่เป็นกลุ่ม
นั่งเฝ้าคนเจ็บและผู้เสียชีวิตรวมกันอยู่
มีกระเป๋าสัมภาระหลายใบเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
แต่ละคนไม่มีหลักฐานใดค่ะ
เบื้องต้นพบว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสี่ราย

ผู้เสียชีวิตมีสามศพชายหนึ่งศพหญิงสองศพค่ะ

เปิดเผยว่าแรงงานทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสาม คน
จ่ายค่าในหน้าคนละ เจ็ดพัน ถึง สองหมื่นสามพัน บาท
กับการให้เดินทางเข้ามาทำงานในประเทศ
มีรถกระบะมารับจากฝั่งเมียนมา

จากนั้นรถกระบะมาประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำหลายตลบเลย
เป็นทางลงเขาซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นพื้นที่ใด

ต่อมามีรถกระบะอีกหนึ่งคันมาขนถ่ายแรงงานกลุ่มนี้ค่ะ
ขึ้นรถแล้วเอามาทิ้งไว้ตรงจุดนี้ค่ะ
ตอนแรกว่าเขาบอกว่าไปหาไปโรงพยาบาล ผมก็เลย
เขาบอกเขามาเขายังไม่มาเลย ติดต่อก็ไม่ได้เลย
พลตำรวจตรีพิพัฒน์ชุ่มมณีกุลผู้บังคับการภูธรผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดกำแพงเพชรลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
เบื้องต้นบอกว่ากลุ่มแรงงานทั้งหมดต้องไป
โควิดสิบเก้าแล้วก็แยกผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนผู้เสียชีวิตจะต้องส่งศพไปชนะสูตรค่ะ
นอกจากนี้จะได้มีการประสานไปยังฝั่งจังหวัดตากนะคะ
เพื่อตรวจสอบว่ามีอุบัติเหตุที่จุดใดหรือไม่
จะได้สอบสวนขยายผลต่อไป
รายงานข่าวระบุว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูตัดอ้อย
ไร่อ้อยต้องใช้แรงงานจำนวนมากค่ะ
สถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมาตอนนี้
ทำให้มีคนลักลอบมาทำงานในประเทศไทยมากขึ้น
ขณะที่พรมแดนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
มีการตรวจจับอย่างเข้มงวดมาก
แรงงานจึงพากันทะลักมาตามแนวชายแดนพื้นที่จังหวัดตากค่ะ